อ๋อไม่ทราบใช่ไหมครับ แล้วเห็นว่ามีแชทที่ออกมาว่า
Ces ส่วนมากแบบแม่ไป

ก็ตอนนั้นก็ไปเตือนเขาอยู่ค่ะ ก็บอกว่าตาย ไปเตือนเขาว่าไงบ้างครับ
ไม่ ก็ถามเขาบอกว่า
วันที่สามสิบเอ็ดอะค่ะ ก็ถามเขาบอกว่า ตายทำไมตายทิ้งเจเหรอ ทิ้งเขาทำไมเจผิดอะไร
นี้เขาก็บอกว่า แม่ หนูทนไม่ไหวแล้วทนเรื่องอะไรล่ะลูก
ว่าอย่างนี้ บอกว่า ทนไม่ไหวหรอก
บอกหนี้สินก็เยอะบอกอ้าวก็สร้างกันมาเองหนี้สินนะ
หนี้สินก็สร้างกันมาเองแล้วทำไม ทำไมไม่ปรึกษากัน อย่างนี้
บอกว่า ตายก็ ตอนนี้เจ๊เขากำลังโมโหอยู่
หรือว่าตายมาหาแม่ที่ที่บ้านแม่ก็ได้เดี๋ยวแม่เคลียร์ให้

ก็รักเขาเหมือนลูกจริงลูกอภัยคนนี้
อันนี้ก็เลยบอกว่า ตายมาหาแม่สิไม่ไม่ไปหรอกแม่
หนูหมดใจแล้วหนูไม่ได้รักเขาแล้วเขาพูดอย่างนี้
ก็เลยบอกเออถ้าหมดใจแม่ก็ไม่รู้จะพูดยังไง
ว่าอย่างเงี้ยแล้วแต่ตายนะว่าอย่างเงี้ย
แต่แม่ก็รักตายนะ ว่าดูแลตัวเองให้ดี

พูดจริงแต่ว่าพอก็บอกเขาบอกว่า อย่าทำเลยลูก
มันไม่ดีเข้าไปอยู่ในคุกมันไม่ดี
ไม่ต้องไปถามเขาหรอกต่างคนต่างอยู่

เราเห็นแก่ลูกถ้าเขาไปได้คนอื่น

เขาบอกว่าแม่เจทำใจไม่ได้นะ
เจ๊รักตายมากท่าน

บอกโอ้ยอย่าไปทำเลยลูก

คนหมดใจก็ไม่ต้องไปทำหรอกลูก
เขาบอกคุณแม่ได้คิดไหมว่าไอ้การที่เขาจะ

คือเขาพูดเขาพูดมาเฉยๆว่าเขาจะไปทำร้ายไม่ได้บอกว่าจะไปยิง

พูดเฉยว่าจะไปทำร้ายใช่
แล้วจากการที่เมื่อวาน

ตั้งแรกอะตั้งแรกอะตอนที่เขายังไม่ได้ยานะ

ตายเขาขอยาเขา
ให้ยาแล้วเขาก็จะกลับมาคืนดี
ไม่อยากจะยุ่งกับแม่ปวดหัว อย่างนี้ เมื่อเมื่อเมื่อกี้เนี่ยเข้าไปได้เจอเจไหมครับ เขาเขาตอนนี้สภาพจิตใจเขาเป็นยังไง เจอค่ะ เขาก็ร้องไห้อย่างเดียวค่ะ ก็เมื่อกี้เรียกว่าเสียใจกับการกระทำที่เคย
ใช่ค่ะเขารักเขารักมากยอมรับว่าเขารักเมียมาก
เขาก็บอกเขาบอกว่าแม่ที่เจ๊ทำไปอะ
เจ๊โมโหแล้วเจ๊รักเขามากรักมากจริงๆ
คือแรงจูงใจมาจากการที่รักมาก ไม่เห็นคนรักเราไปมีคนอื่นได้ ใช่ใช่ บางทีไอ้ เขาก็ส่งรูปมาให้อย่างเงี้ยส่งรูปมาให้ทางเมสเซจให้ ลูกชายฉันดูอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้พอ เขาก็ดูอะไรอย่างเงี้ยพอดีเขาก็เกิดโมโหไง เกิดโทสะขึ้นมา

เขามีการพูดถึงตายไหมครับ ค่ะ
เขาก็บอกแม่ว่าคืนนี้ตายมาหาแค่นั้นเขาบอกฆ่าเขาทำไม
ใช่ก็เลยบอก ก็ไม่ต้องคิดมาก
แต่ถามว่าโมโหร้ายไหมเขาก็โมโหร้าย
แต่ว่าเขาก็ถ้าไม่มีปัญหาอะไรเขาก็ไม่โมโหนะ
ไม่มีปัญหาไม่เคยไปสร้างเรื่องอะไรกับใครที่ไหนนะ
ผ่านแล้วว่ามันผ่านไปอะไร

อยู่ในนั้นก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากมาย
ไม่ได้เตรียมอะไรทั้งนั้นไม่ได้อะไร
เขาเสียด้วยค่ะ ในเรื่องกล่องที่มีการส่งไปรษณีย์เข้ามาเราทราบไหม ไม่
ไม่ทราบเรื่องนี้อะไรทั้งหมดเลยนะคะเพราะว่าเขาอยู่กันที่นี่ค่ะ ฉันอยู่ที่มหาชัยค่ะ